ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราชธานีกันก่อนกันก่อนนะคะ
เกิดขึ้นสดร้อนเช้ามืดที่ผ่านมา

ขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าสู่ตัวเมืองสุราชธานี
แล้วปรากฏว่าจังหวะที่ขี่มาเนี่ยคุณผู้ชม
ล้อหน้ามันสายมันสะบัดทำให้เสียหลัก
ตัวเขาพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าแรงสูง
แล้วก็เสียชีวิตขาดที่เลยนะคะ
สภาพศพสภาพศพเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสยดสยองค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่ที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านบางใหญ่
ถนนสายสุราธานีนาศาลหมู่หก
ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบ
พบผู้ตายก็คือนายสัญญาหมื่นสุวรรณอายุสิบแปดปี
พื้นเพลเป็นชาวอุดรธานี
สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนทางเท้า
ศีรษะแตกแรงกระแทกทำให้แขนขวาแล้วก็ขาขวา
หลุด กระเด็นตกไปที่ใต้ต้นไม้ข้างทาง
ห่างออกไปอีกสักประมาณยี่สิบเมตร
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่มม สี่แปดหกสอง สุราษฎร์ธานี
ล้มอยู่กลางถนนในสภาพแหมก็พังยับเยิน
ชิ้นส่วนรถก็กระจัดกระจายเต็มท้องถนนแล้วค่ะ
จากการสอบสวนคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นพยาน
เขาบอกว่าตัวเขาเองขับรถตามหลังผู้ตาย
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้า
สู่ตัวเมืองสุราชธานีก็ขี่มาด้วยค่อนข้างเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุล้อหน้าเกิดอาการสะบัด
พอสะบัดเสร็จปุ๊บรถมันก็สายไปสายมา
หลังจากนั้นเสียหลักพุ่งไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าแรงสูงข้างทางอย่างจัง
จนกระทั่งคนขับเสียชีวิต
ตำรวจสพเมืองสุราชธานีบอกว่าตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสุราชธานี
แล้วเดี๋ยวก็จะมีการประสานญาติเพื่อมารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาค่ะ